คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงโลกไซเบอร์ปัจจุบันนี้เองเนี่ย
ด้านหนึ่งก็คือใช้ได้ประโยชน์อย่างอเนกอนันต์
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็จะมีกลุ่มคนบางส่วน
ที่อาจจะจ้องทำลายระบบต้องการที่จะใช้ให้เกิดโทษซะมากกว่า
ก็กลายเป็นภัยจากโลกไซเบอร์
ณขณะนี้เองเนี่ยทางศูนย์เทคโนโลยีทางทหารของกองทัพบกนั้น

เพื่อพัฒนารูปแบบวิธีการในการดูแลระบบในโลกไซเบอร์

หาคนรุ่นใหม่คนที่มีความคิดมีไอเดีย

รูปแบบนี้เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
นี่เป็นแผนที่จำลองเพื่อให้ทีมที่เข้าแข่งขันทักษะด้านไซเบอร์

และป้องกันไม่ให้ข้อมูลถูกเข้าถึงจากภายนอก
ได้กำหนดที่ตั้งว่าทีมของตัวเองอยู่ในพิกัดใดบ้าง

ได้คัดเลือกทีมเข้าแข่งขันจำนวน แปด ทีม
โดยแบ่งเป็นทีมละสามคนประกอบด้วย
กระทรวงกลาโหมจะมีสัญลักษณ์เป็นธงสีน้ำเงิน
กองทัพไทยธงสีเทา กองทัพบกธงสีเหลือง
โรงเรียนนายร้อยจปรธงสีฟ้า
กองทัพเรือธงสีขาว กองทัพอากาศธงสีเขียว
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาธงสีแดง
และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีธงสีส้ม
ซึ่งแต่ละทีมจะมีสามเซิร์ฟเวอร์ที่จะต้องดูแล
โดยต้องป้องกันเซิร์ฟเวอร์ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาโจมตี
และจะต้องเข้าโจมตีฝ่ายตรงข้ามด้วย
โดยทั้งแปดทีมทางคณะกรรมการจะมีคะแนนให้ทีมละหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน
หากทีมใดถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตีจนสามารถยื้อเซิร์ฟเวอร์ได้

โจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ก็จะได้คะแนนเพิ่มแค่สิบคะแนนเท่านั้น
เพราะการแข่งขันครั้งนี้จะเน้นการป้องกันมากกว่าโจมตี

แต่ละทีมจะต้องหาช่องโหวของฝ่ายตรงข้ามให้ได้
เมื่อเข้าระบบได้แล้วจะต้องค้นหาแฟกหรือธง
เพื่อเปลี่ยนธงฝ่ายตรงข้ามให้เป็นของตัวเอง

แต่กติกาห้ามแต่ละทีมเปิด firewall หรือเปลี่ยน password
หากทำผิดกติกาทางคณะกรรมการจะเข้ารีเซ็ตเครื่องให้เริ่มต้นใหม่

ทีมจากกองทัพอากาศมี หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน

เพราะสามารถเข้าโจมตีเซิร์ฟเวอร์ของทีมอื่นได้
ในขณะที่กระทรวงกลาโหมอยู่ในอันดับสุดท้าย
เหลือเพียง สี่สิบ คะแนนเท่านั้น เพราะถูกโจมตีไป สอง เซิร์ฟเวอร์

ทีมจากกองทัพอากาศได้เพิ่มอีก สิบ คะแนน
จากการเข้าโจมตีเซิร์ฟเวอร์ของโรงเรียนนายร้อยจปร.
ทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนน
ส่วนโรงเรียนนายร้อยจปร.
เหลือแค่ สี่สิบ คะแนนเท่ากับกระทรวงกลาโหม
จบการแข่งขันกองทัพอากาศได้อันดับที่หนึ่ง
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้อันดับที่สองมี หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน
ส่วนกองทัพเรืออยู่อันดับที่สามมี เก้าสิบ คะแนน

เป็นการฝึกเพื่อพัฒนาความรู้ป้องกันการโจรกรรมข้อมูล
และพัฒนาให้กำลังพลสามารถดูแลป้องกันระบบ
สารสนเทศของหน่วยงานตัวเองได้
ฝึกสำหรับกำลังพลและหน่วยงานในกองทัพบกนะครับ
ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในด้าน ดูแล ระบบนะครับ
เพราะว่าจะเป็นระบบพื้นฐาน
ในการที่จะ ตรวจสอบเฝ้าระวัง
แล้วก็วิเคราะห์การโจมตี ของ ทางโลกไซเบอร์นะครับ
เพื่อที่จะ ดำเนินการปรับปรุงแก้ไข
โดยการ set config อะไรต่าง
ให้มันมีความมั่นคงปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ในอนาคตภัยคุกคามด้านไซเบอร์จะทวีความรุนแรงมากขึ้น
จนอาจกระทบต่อภัยความมั่นคงของชาติ
แต่ถ้าได้ฝึกบุคลากรให้มีความชำนาญ
ด้านป้องกันเทคโนโลยีสารสนเทศได้ทันท่วงที

ไม่สามารถเข้าโจรกรรมข้อมูลสำคัญของประเทศไปได้
ไพศาล เสาเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน